เรื่องของกลยุทธ์ทางการตลาดถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง
แล้วก็ธุรกิจสาหร่ายเขาเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันกันสูงนะครับ

ยังดึงแฟนคลับของขนมขบเคี้ยวประเภทนี้อีกด้วย
ติดตามได้จากรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ครับ
บอยแบนเกาหลีชื่อดังวงก็อตเซเว่น
ที่ได้รับความนิยมทั่วเอเชียเดินทางมาประเทศไทย
ร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่

ท่ามกลางคลื่นแฟนคลับที่มารอต้อนรับอย่างเนืองแน่น

งานนี้เท่าแก่น้อยทุ่มงบ ห้าสิบ ล้านบาท
หวังลุกตลาดวัยรุ่นแฟนคลับศิลปินเกาหลี
รวมถึงขยายฐานลูกค้าคนเมืองและต่างจังหวัดมากขึ้น
เท่าแก่น้อยใช้วิธีจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย
ให้ลุ้นสิทธิ์เป็นผู้โชคดีเข้าไปสัมผัสศิลปินอย่างใกล้ชิด
ผลปรากฏว่ามียอดใบเสร็จส่งเข้าร่วมกิจกรรม
สูงถึง สองหมื่น ใบเสร็จภายในเวลา สาม วัน

เหมือนกับแบรนด์เท่าแก่น้อยครับคือเราเราก็ขายทั่วเอเชีย
แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญก็คือมีคนไทยด้วยน้องแบมแบมครับ
เราก็อยากสนับสนุนคนไทยที่ไปโตที่ต่างประเทศ
ตอนนี้ก็คือพยายามจะเน้นมาที่กลุ่มเป้าหมายที่เป็นแฟนคลับเกาหลีครับ
คือแฟนคลับเกาหลีนี่จริงก็จะเป็นฐานใหญ่ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนก็จะมีแต่เด็กมัธยมอะไรอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวนี้ก็จะมีทั้งแบบเด็กมัธยมเด็กมปลายมหาลัยจนถึงแบบคนทำงานเลย
ก็เลยคิดว่าปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะเน้นกลุ่มเกาหลีให้มากขึ้นนะครับ
เท่าแก่น้อยยังครองส่วนแบ่งการตลาดสูงสุดที่ร้อยละ หกสิบหก
โดยปีนี้ตั้งเป้ายอดขายเติบโตที่ร้อยละ สิบ
สาหร่ายมาชิตะจากค่ายสิงซึ่งเคยนำร่องการใช้ศิลปินเกาหลีเป็นพรีเซนเตอร์มาก่อนหน้านี้
ก็ช่วงชิงพื้นที่การตลาด จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่ในเวลาไล่เลี่ยกัน
โดยใช้กลยุทธ์คล้ายกัน คือซื้อสาหร่ายมาชิตะในราคา สองร้อย บาทต่อใบเสร็จ
นำไปร่วมลุ้นเข้าเขตแฟนโซนติดขอบเวทีใกล้ชิดศิลปิน
ถ้าพูดถึงเกาหลีเนี่ยก็จะนึกถึงสาหร่ายมาชิตะ
หนึ่งคนนั้นเนี่ยที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เราเนี่ยก็เป็นคนไทยนะครับก็คือน้องเต็น
ก็เป็นจุดจุดขายจุดหนึ่งนะครับผมคิดว่าพอเป็นคนไทย
ยังไงก็เป็นคนไทยก็จะเขาเรียกนะฮะก็คือให้คะแนนกับคนไทยด้วยกันมากกว่า
นะครับก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ คนเนี่ยหันมาชื่นชอบสาหร่ายมาชิตะมากขึ้นนะครับ
แคมเปญครั้งนี้มาชิตะต้องการผลักดันสินค้าให้เข้าถ
กลุ่มเป้าหมายวัยรุ่นและวัยทำงานตอนต้น
อายุระหว่าง สิบสองถึงยี่สิบห้า ปี
พร้อมตั้งเป้าส่วนแบ่งการตลาดเติบโตเกินร้อยละ
เปญการตลาดของสองค่ายผู้ผลิตสาหร่ายครั้งนี้
ผู้เชี่ยวชาญมองว่าควรใช้ประโยชน์จากพรีเซนเตอร์

พรีเซนเตอร์เหล่านี้เนี่ยนอกจากความฉาบฉวย

ในรอบแรกแล้วเนี่ยต้องพยายามสื่อถึง
เช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความเชื่อมั่น

หรือเป็นเรื่องของคุณภาพนะครับ แล้วก็รสชาติที่ได้รับการยอมรับ
นะครับกลุ่มนี้เนี่ยพรีเซนเตอร์ต้องเป็นคน
ฉายภาพ message ข้อความเหล่านี้จุดเด่นเหล่านี้ออกไป

จะเป็นกลุ่มที่สามารถไปดึงตลาดอื่นๆเข้ามาได้ครับ
ปีที่ผ่านมามูลค่ารวมของตลาดสาหร่าย
เติบโตเพียงแค่ร้อยละ สี่จุดสาม

การใช้พรีเซนเตอร์ศิลปินเกาหลีที่มีฐานแฟนคลับจำนวนมาก
จะเป็นอีกกลยุทธ์ที่ช่วยกระตุ้นให้ตลาดสาหร่าย

โดยคาดว่าจะสามารถเติบโตได้มากกว่าร้อยละห้าในปีนี้

มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท
กลุ่มที่มีการเติบโตมากที่สุดคือสาหร่ายทอด
คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบของมูลค่าตลาดหรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ล้านบาท
ชดารัฐ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน